เรื่องราวของความเฮียนของวิญญาณของน้องหญิงนะครับ
สาวหล่อที่ถูกฆาตกรรมนะฮะแล้วก็ฝังศพเอาไว้ในรีสอร์ทร้างนะฮะ
อยากพูดอะไรพูดเลย พูดให้จบวันนี้
น้องหญิงมีอะไรที่ต้องการไหม
ช่วยหนูทีหนูทรมานมันฆ่าหนู หญิงจะไปในภพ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

ที่พลังขนาดนี้แบบว่าพลังอาฆาต
หนูจะเอามันให้ได้
หนูจะตามเอามันให้ถึงที่สุด

มัน